เป็นใบเสร็จที่แชร์กันเยอะมากบนโลกออนไลน์ค่ะ
ใบเสร็จค่าปรับที่ได้มาจากตำรวจ
เขียนอันหนึ่งบอกว่าข้อหาไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
แต่มีเติมข้างหลังบอกว่าและข้อหากวนอารมณ์เจ้าพนักงาน

แต่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ว่าไม่ควรที่จะกวนอารมณ์เจ้าพนักงาน
เหมือนกับเป็นการยียวนชวนทะเลาะนึกออกมา

ใช่ก่อกวนใช่มันผิดนะมันผิดนะ
ผิดเหมือนกันชาวเน็ตสงสัยแต่จริงเรื่องนี้มีเรื่องต้องสืบต่อค่ะคุณผู้ชม
ได้แชร์ภาพใบเสร็จรับเงินค่าปรับเล่มที่
เลขที่ ศูนย์เจ็ดสาม สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ก็มีการเขียนข้อหาว่าไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และกวนอารมณ์เจ้าพนักงานค่ะ
ทำให้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะข้อหานี้มีด้วยหรือเปล่า
ใช่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะแล้วก็ตามหลักแหละบางทีชาวเน็ตก็ชอบอุ๊ยตำรวจทำไมทำแบบนี้กับ ประชาชนนะคะ ครับเออ
ซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจเอกกรเศรษฐ์วงศรีชินนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าภาพใบเสร็จที่มีข้อหากวนอารมณ์เจ้าพนักงานนั้นเป็นข้อความที่ถูกแต่งขึ้นมาค่ะ
ข้อหาแท้จริงแล้วมีแค่ข้อแรกคือไม่คาดเข็มขัดนิรภัย

คือเรื่องนี้เนี่ยแปลว่าตั้งใจเติมแล้วเอามาเผยแพร่ต่อ
แล้วก็เผยแพร่หนึ่งในเพจตัวเองปุ๊บมีเพจชื่อดังหลายเพจเอาไปแชร์ต่ออีก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็เลยเตรียมที่จะเรียกแอดมินเพจ
นี้แล้วก็เพจดังอีกหลายแห่งเข้ามาสอบข้อเท็จจริง
ก่อนที่จะดำเนินคดีฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบตามความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะ

จากอันเดิมที่นึกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเติม

อันนี้ถ้าไปเติมเองก็คดีอีกหนึ่งคดีเลยนะฮะ
ดีที่มีต้นฉบับเอามาตรวจสอบแล้วก็ยันกันแบบนี้ก็เลยโอ้โหคดีพลิกจริงนะคะ
ต่อมาค่ะแอดมินเพจสนับสนุนปฏิรูปตำรวจก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่าภาพใบเสร็จค่าปรับเนี่ย
มีสมาชิกส่งมาให้ช่วยแชร์โดยก็ยอมรับว่าถูกหลอกและเป็นความผิดพลาด
ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามแล้วตั้งแต่ทำเพจนี้ขึ้นมานะคะ
พร้อมถึงฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ตรวจสอบว่าคนเขียนข้อหาเพิ่มเติมมาเนี่ย
ใช่คนเดียวกันกับเจ้าของใบเสร็จหรือเปล่า
ซึ่งคนที่เขียนแต่งเติมข้อหาขึ้นมานั้นก็สมควรถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ